เอามาต่อกันที่เรื่องดีของวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า
สำหรับปูปรายาและก๊อฟพิชยะนั่นเอง
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรติดตามพร้อมกันค่ะ

ปล้นวิญญาณภาพยนตร์แนวลึกลับสยองขวัญ
และดีนอันทิศอดีตผู้บริหาร

เอาให้ไปสู่ระดับฮอลลีวูดเลยค่ะ
โดยได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวแบบเป็นทางการไปแล้วนะคะ
งานนี้ค่ะพาคินมะลิวันโปรดิวเซอร์

พร้อมด้วยนักแสดงนำอย่างที่บอกไปคือปูปรายา

บอกเลยว่าทุ่มเทกับเรื่องนี้สุดฝีมือแน่นอน

ได้รับการยอมรับในระดับสากล

หนังเรื่องนี้จะได้เข้าฉายที่อเมริกาด้วยล่ะค่ะ

อเมริกาก็ซื้อค่ายหนังซื้อไปแล้ว

แล้ว เอ่อ

อะไรที่คนไทยเข้าถึงได้ง่ายเลยครับ

ก็เป็นผู้หญิงที่ถูกรับพาตัวมา
แต่เรื่องนี้ธีมที่เป็นหลักก็คือ

ก็คือตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวที่เชื่อมโยงทุกคน

คือทราบอยู่แล้วว่าทั่วเอเซียฉาย
แล้วก็ Middle East ก็ฉาย

ค่ายหนังใหญ่ที่อเมริกาได้

จะเอาเรื่องนี้ไปฉายที่นู่น
เขาบอกว่าไปเปิดที่เอลเอ
เขาบอกว่าผลตอบรับโปรดิวเซอร์ที่เข้ามาดูหนัง
บอกว่าเขาชื่นชมและชอบค่ะ ก็หวังว่าหนังไทยอีกเรื่องนี้นะคะจะได้โกอินเตอร์สมใจอย่างที่บอกไปว่าไปฉายถึงอเมริกาขอให้ประสบความสำเร็จนะคะต่างชาติจะได้เห็นว่าศักยภาพของดาราไทยเนี่ยค่ะ